คุณผู้ชมค่ะหลังจากนี้ข่าวใหญ่ของเมืองไทย
ที่เราคงต้องเกาะติดกันสองเหตุการณ์ใหญ่
แล้วก็สองเหตุการณ์ล้วนแล้วแต่เกี่ยวเนื่อง
เกี่ยวข้องกับเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ

แล้วก็ล่าสุดมีเหตุเรือล่มที่จังหวัดภูเก็ต
มีผู้เสียชีวิตด้วยคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
เกาะติดบรรยากาศความช่วยเหลืออยู่ที่นั่น

เพราะว่าที่ถ้ำหลวงเมื่อคืนนี้ก็มีเรื่องเศร้านะคะ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ที่ลงไปปฏิบัติหน้าที่
นำท่อขวดอากาศไปวางก็คือจ่าสมาน

ซึ่งวันนี้ก็มีพิธีรับศพที่โรงพยาบาลที่จังหวัดเชียงราย
ซึ่งบรรยากาศในพิธีรับศพเป็นไปอย่างสมเกียรติ
ส่วนต้นสังกัดใหม่ของจ่าเอกสมาน
ก็คือตอนนี้จ่าเอกสมานทำหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
ส่วนตระเวนระงับเหตุอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ต้นสังกัดก็คือบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด
พอบอกว่าจะเยียวยาอย่างสูงสุดนะคะ
ติดตามบรรยากาศการรับศพรวมทั้งรายละเอียดการเยียวยานี้
จากคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ค่ะเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะก็ได้มีพิธีค่ะ
เคลื่อนศพนะคะจ่าเอกสมานค่ะ
อดีตซิลนะคะที่ได้เสียชีวิตขณะปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ในการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนนะคะว่าคงไม่มีใครนะคะอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นค่ะ
สำหรับบรรยากาศนะคะก็เป็นไปด้วยความสมเกียรตินะคะ
โดยทีมข่าวนะคะก็ได้สังเกตว่าระหว่างที่มีการเคลื่อนศพนั้นนะคะ
ได้มีสายฝนค่ะร่วงหล่นโปรยปลายลงมานะคะ

เปรียบเสมือนนะคะเป็นการส่งดวงวิญญาณนะคะของฮีโร่กลับบ้านเกิดอย่างแท้จริงค่ะ
ขบวนรถนำตำรวจและทหารนะคะนำร่างของจ่าเอกสมานกุนันค่ะ
อายุ สามสิบแปด ปีนะคะนักทำลายใต้น้ำจู่โจมนอกราชการรุ่น สามสิบ ค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่ชุดตระเวนระงับเหตุนะคะของรป
พค่ะท่าอากาศยานสุวรรณภูมิบริษัทท่าอากาศยานไทย
ที่ได้เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่ทั้ง สิบสาม ชีวิต
ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ
โดยเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการบรรจุนะคะศพค่ะ
ใส่ในโรงไม้สีน้ำตาลนะคะแล้วก็มีธงชาติคลุมอย่างสมเกียรติค่ะ
โดยเดินทางจากโรงพยาบาลค่ายเมงรายมหาราชนะคะ
มายังสนามบินแม่ฟ้าหลวงเพื่อไปขึ้นเครื่องบินนะคะ
ของกองทัพเรือราชนาวีที่ หนึ่งหนึ่งสาม
โดยมีเจ้าหน้าที่นับร้อยคนนะคะร่วมไว้อาลัยค่ะ
แล้วก็ยืนสงบนิ่งเป็นเวลาสิบนาที
ความเศร้าโศกนะคะของบรรดาเพื่อนทหารค่ะที่มาร่วมส่งร่างอันไร้วิญญาณนี้ด้วย โดยระหว่างที่ยืนสงบนิ่งนะคะและก็ได้เคลื่อนย้ายร่างนั้นค่ะท้องฟ้านะคะก็ได้มีการเปิดค่ะแต่ว่าสายฝนนั้นได้ลดล่วงหล่นโปรยปลายลงมานะคะ
เปรียบเสมือนเป็นการเปิดทางค่ะในการส่งร่างไร้วิญญาณของฮีโร่
ผู้เสียสละกลับบ้านเกิด โดยกำหนดการนะคะก็จะมีการพระราชทาน
น้ำหลวงอาบศพค่ะของจ่าเอกสมานนะคะ
โดยจะมีพิธีรับศพที่สนามบินนะคะกองบินทหารเรืออุตภเปาค่ะแล้วก็จะ
พิธีรดน้ำศพในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะพร้อมทั้งนะคะจะมีการสวดพระอภิธรรมศพในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีด้วยค่ะ ภายหลังจากการส่งร่างของจ่าเอกสมานแล้วนะคะที่บริเวณห้องแถลงข่าวค่ะ
ก็ได้มีนายนิตินัยนะคะสิริสมรรถการค่ะ
กรรมการผู้อำนวยการนะคะบริหารบริษัทค่ะ
ท่าอากาศยานไทยนะคะก็ได้มีการเปิดเผยนะคะว่า
ได้มีการเตรียมการค่ะเยียวยาจ่าเอกสมานอย่างสูงสุดนะคะ
โดยเบื้องต้นค่ะได้มอบเงินมากกว่าหนึ่งล้านบาทค่ะ
และก็จะนำเรื่องนี้นะคะขึ้นสู่บอร์ดเพื่อพิจารณาเงินสนับสนุน
แล้วก็สวัสดิการเพิ่มเติมให้กับครอบครัวจ่าเอกสมานด้วย
พร้อมกันนี้นะคะก็ยังได้แสดงความเสียใจต่อเรื่องนี้ค่ะ
เนื่องจากว่าจ่าเอกสมานนั้นเป็นผู้เสียสละอย่างแท้จริงค่ะ
โดยได้สละเวลาส่วนตัวในช่วงพักร้อนนะคะมาร่วมปฏิบัติภารกิจ
ร่วมกับหน่วยซิลตั้งแต่วันแรก แล้วก็จะครบกำหนดปฏิบัติภารกิจในวันนี้ค่ะ
แต่ก็ได้มาเกิดเรื่องเศร้าใจซะก่อนนะคะซึ่งในวันที่สองตุลาคมนี้ค่ะ
จ่าเอกสมานนั้นจะทำงานครบรอบ สิบสอง ปีที่บริษัทท่าอากาศยานไทยค่ะ
ซึ่งจากการพูดคุยกับคนใกล้ชิดนะคะก็ทราบว่าจ่าเอกสมานนั้นเป็นคนอัธยาศัยดีค่ะ
แล้วก็แข็งแรงนะคะออกกำลังกายสม่ำเสมอค่ะ
แล้วก็เป็นนักกีฬาไตรกีฬาด้วยโดยช่วงเกิดเหตุนั้นนะคะ
จ่าเอกสมานนั้นหมดสติก่อนถึงหน้าถ้ำเพียงแค่สามร้อยห้าสิบเมตรเท่านั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันค่ะ
ต้องเรียนว่าของจ่าเอกสมานเนี่ย ในช่วงแรก คือท่านมาพร้อมกับหน่วยซิลที่มาวันแรกเลย
นะครับซึ่ง วันนั้นก็ฉุกละหุกกันนะฮะแล้วก็ ท่าน
ใช้วันลาส่วนตัวมานะครับ แล้วก็ทางองค์กรก็ก็ทราบถึงความเสียสละนะครับ
เราก็จัดระบบอะไรนะครับแล้วก็บอกว่าไม่ต้องใช้เวลาส่วนตัวนะครับ
ก็เป็นองค์กรก็มอบหมายมานะครับทีมอื่นๆก็ตามกันมานะครับ
แต่ต้องถือว่าท่าน ท่านอาสาสมัครมาด้วยใจตัวเองแท้ๆนะครับในวันแรกครับ
สำหรับการปฏิบัติหน้าที่ของหน่วยซิลนะคะทางบริษัทค่ะ
ก็ได้ทราบถึงความตั้งใจนะคะจึงได้ส่งเจ้าหน้าที่หน่วยซิลค่ะ
จำนวน เจ็ดสิบ นายนะคะของท่าอากาศยานไทยค่ะ
ปฏิบัติหน้าที่นะคะโดยแบ่งเป็นรอบค่ะ
โดยรอบนี้นะคะได้ส่งมาทั้งหมด ยี่สิบแปด นาย
โดยส่งผัดละแปดนายนะคะรอบละเจ็ดวันค่ะ
ซึ่งในส่วนของจ่าเอกสมานนั้นนะคะจะครบกำหนดปฏิบัติภารกิจในวันนี้ค่ะ
ค่ะโดยร่างอันไร้วิญญาณของจ่าเอกสมานนะคะ
ก็จะถูกส่งไปยังฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ
โดยขณะนี้นะคะก็ทราบว่าได้มีญาติญาตินะคะ
รอรับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์เศร้าสลดใจแบบนี้นะคะ
แต่หน่วยซิลเองค่ะเขาก็ได้ยืนยันนะคะ
ว่าจะปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จเพื่อที่จะนำทั้งสิบสามชีวิตนะคะ
ออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนเพื่อที่จะกลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวให้ได้ค่ะ
พลสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายค่ะ